เรื่องของเตือนภัยธนบัตรปลอม
ตอนนี้นะคะไประบาดอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
มีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปีเขาก็เปิดร้านขายของชำ
ปรากฏว่าตกเป็นเหยื่อมีสาวร่างอวบคนหนึ่งเข้าไป
ก็เอาเงินซึ่งเป็นแบงค์ปลอมไปซื้อของ
แล้วยังไม่พอเอาไปแลกเงินอีก สองพัน บาทด้วยนะคะ
โอ้โหคุณยายนี่ช้ำใจเลยค่ะนี่ก็เป็นธนบัตรปลอมนะคะ
ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ลงในโซเชียลเตือนภัยบอกว่าให้ระวังแก๊งต้มตุ๋นหน่อยค่ะ
เป็นหญิงสาวรูปร่างอวบสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยนะคะโดยนำธนบัตรปลอมมาซื้อของภายในร้านขายของชำ
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง บ้านสงเปือย ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
โดยเกิดเหตุช่วงประมาณบ่ายสองของวันพุธที่ผ่านมานะคะ ยายสมัยพิพัฒนพงศ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปี
เป็นผู้เสียหายค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายก็ขายของอยู่หน้าบ้านคนเดียวนี่แหละ
แล้วก็มีลูกค้าเป็นหญิงสาวใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเข้ามาซื้อลูกอมกับน้ำราคาหกสิบบาท
แต่จ่ายด้วยธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เลยทอนเงินให้ไป เก้าร้อยหกสิบ บาท
ยังไม่พอค่ะลูกค้าคนนี้ยังขอแลกธนบัตรใบละห้าร้อยบาทอีกสองใบ
ตัวเองก็แลกให้ไปไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะคะ ฟังเสียงของคุณยายที่เสียหายหน่อยค่ะ
ท่อนจับเอาเงินท่อนแล้วแกก็เลยบอกว่ามีอีกไหม ขอแลกสองหาใบห้าร้อยสองใบ
ขอแลกใบห้าร้อยสองใบก็เลยว่ามีอยู่ เขาจะแลกอีกกี่พัน
ประมาณสองพัน จ้ะแต่บอก เออบ่มี สองพัน เรามารู้ตัวตอนไหนคะ อัน
พอแต่แลกเงินให้เขาแล้วเขาก็ย่างออกไปเนาะก็เลยพีเบิ่งเงิน
พี่ว่างั้น เอ้า คือบ่มีพระเจ้าอยู่หัว คือบ่ตรงกันก็เอาใบของเจ้าของมาเทียบ
มันเลยบ่คือเด้บาด นี่แหละค่ะ คนร้ายได้ไปฟรีๆเลย
เก้าร้อยสี่สิบ บาท ใช่ แล้วหลังเกิดเหตุนะคะ
เพื่อนบ้านที่มานั่งเล่นด้วยกันเนี่ยคุณยายก็บอกว่าเอาไหนมาช่วยกันดูหน่อยนี่
ธนบัตรปลอมหรือเปล่าพอเห็นอย่างนั้นตกใจกันใหญ่ค่ะ
พยายามขี่รถจักรยานยนต์ตามหาคนร้ายทั่วหมู่บ้านแต่ก็ไม่เจอ
ขอดูกล้องวงจรปิดในโรงสีข้าวประจำหมู่บ้านก็เห็นว่าคนร้ายคนเดียวกันเนี่ย
แต่รถจักรยานยนต์ไม่ใช่คันเดียวกับที่ขี่มาที่ร้านนะ ลูกสาวและเพื่อนบ้านบอกว่า
เคยเห็นคนร้ายเป็นผู้หญิงมาด้วยกันสองคนจะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
เวียนในหมู่บ้านหลายรอบก่อนก่อเหตุและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีแม่ค้าในตลาดถูกหลอกเอาธนบัตรปลอมมาซื้อของแล้ว
เช่นกันนะคะเรื่องธนบัตรปลอมในส่วนใหญ่เขาจะเลือกเหยื่อที่สูงอายุหน่อย
บางทีเขาก็เห็นไม่เห็นความแตกต่างไม่ทันสังเกต
ใช่ค่ะคือบางทีขายของยุ่งใครจะมีเวลาเอามานั่งส่องลายน้ำไอ้ตรงไหม
หรือว่าดูเลขคั่วแบบนั้นนะคะ